สวัสดีครับถึงเวลาของจับตาเตือนภัยครับกับผมคุปตนันพิสิทธิ์มหันต์ครับ
ยังคงเกาะติดเรื่องของสถานการณ์ฟ้าฝนอย่างต่อเนื่องนะครับ
หลังจากที่ฝนตกลงมาอย่างหนักทำให้หลายจุดในบริเวณพื้นที่ภาคเหนือฝั่งตะวันตก
อีสานตอนบนกลายเป็นพื้นที่ที่จมบาดานไปที่เรียบร้อยแล้วนะครับ
สังเกตว่าตอนนี้สถานการณ์ฝนนั้นดูเบาบางลงแต่ยังคงไว้วางใจไม่ได้นะครับ
เพราะว่าหลังจากนี้เป็นต้นไปครับจะมีปัจจัยต่างที่ส่งผลต่อสถานการณ์ฝนเมืองไทยอีกครั้งหนึ่ง

นี่คือกราฟิกแสดงลักษณะอากาศที่จะเกิดขึ้นนะครับ
หย่อมความกดอากาศต่ำที่สลายตัวจากพายุตาลัสนะครับ
อยู่แถวบริเวณฝั่งตะวันตกทางตอนบนของประเทศไทย
หอบกลุ่มฝนไปตกแถวบริเวณฝั่งตะวันตกซะส่วนใหญ่นะครับ
อกจากนี้เองทิศทางการเคลื่อนที่ของกลุ่มฝนก็จะเคลื่อนที่ออกจากเมืองไทยของเรานะครับ
เป็นพายุในช่วงวันอาทิตย์นะครับ
หลังจากนั้นครับมีทิศทางการเคลื่อนที่

ของประเทศเวียดนามนั่นก็คือจุดเดิม

ต้นสัปดาห์หน้าพื้นที่ภาคเหนือภาคอีสาน
ต้องระวังเรื่องของสถานการณ์ฝนอีกครั้งหนึ่ง

ทางตะวันตกนะครับในพื้นที่ภาคเหนือ

จังหวัดตราดอาจจะต้องระวังฝนตก
หนักในระยะนี้ และนี่คือการเปลี่ยนแปลงสภาพอากาศที่จะเกิดขึ้นหลังจากนี้
เป็นต้นไปนะครับใครอยู่พื้นที่เสี่ยงติดตามประกาศเตือนภัยจากทางราชการอย่างต่อเนื่องด้วยและนี่คือทั้งหมดของจับตาครับผมคุปตนันท์พิสิทธิ์มหันต์